มาดูเรื่องราวความบาดหมางกันระหองระแหงกัน
แต่คราวนี้ยังไม่รู้สาเหตุว่าเป็นการแย่งลูกค้าหรือว่าเป็นเรื่องอะไร
เพราะว่ามีเหตุการณ์ที่ถูกโพสต์ลงในโลกโซเชียล
ฝีปากด้านบนซ้ายนะครับมีบาดแผลถูกมีดบาดยาวไปถึงแก้มนะคุณ
และที่เสื้อมีคราบเลือดเปลือเปื้อนอยู่นะครับ
พร้อมกับระบุข้อความว่าเก๋ามากหรือวินแถวบรรทัดทองทำเกินไป
พอโพสต์ออกไปแบบนี้ทำให้หลายคนสนใจว่าเกิดอะไรขึ้น
โดยผู้ที่บาดเจ็บได้มีการโพสต์ข้อความ
ตอบคนที่เข้ามาคอมเมนต์เข้ามาแสดงความคิดเห็นเหมือนกัน
บอกว่าขอขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงครับ
พอดีโทรศัพท์หน้าจอผมก็แตกผมพิมพ์ตอบไม่ได้ต้องขอโทษด้วยนะครับ
พี่ขับแล้วเขามาหาเรื่องแล้วเขาก็มีมีด
ส่วนไอ้เราเนี่ยมือเปล่าก็ลองดูสักตั้งก็เลยจบแบบนี้แหละครับ
ส่วนผู้ที่นำมาโพสต์ต่อในกลุ่มได้ระบุข้อความ
เพื่อเป็นการอธิบายต่อนะครับบอกว่าเท่าที่ทราบมา
ไม่มีกลุ่มหมายถึงไม่มีกลุ่มในโซเชียลนะ
ก็เลยไม่มีใครรู้แต่ว่าตัวผู้บาดเจ็บได้แจ้งความเอาไว้แล้ว
ทางสนบอกว่าคนทำหลบหนีไป
ส่วนรายละเอียดของคดีเดี๋ยวจะมาบอกกันอีกทีครับ

ขณะที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราได้สอบถามไปยังผู้ที่นำภาพนี้มาโพสต์ ก็ทราบว่าปัจจุบันเนี่ยยังไม่สามารถติดต่อชายคนที่รับบาดเจ็บ หรือว่าคนที่ขับแกร็บไบค์นี้ได้ โดยในช่วงบ่ายวันนี้จะมีการรวมกลุ่มกันในโซเชียลเข้าไปทวง
ถามความคืบหน้าทางคดีจากตำรวจสนปทุมวัน
เนื่องจากเหตุการณ์ผ่านมาร่วมเดือนแล้ว
แต่ยังไม่สามารถจับคนร้ายมาดำเนินคดีได้นะครับ
ล่าสุดก็เพิ่งได้รับแจ้งว่ารองภูมิกับการสนปทุมวัน
โทรศัพท์ติดต่อมายังผู้บาดเจ็บแล้ว
พร้อมยืนยันว่าจะเร่งรัดติดตามคดีนี้
และหากมีความคืบหน้าจะแจ้งให้ทุกท่าน
ได้ทราบถึงรายละเอียดต่อไปนะครับ

ว่าตกลงเป็นการแย่งลูกค้าหรือแย่งอะไรกันหรือเปล่าแย่งผู้โดยสารกันหรือเปล่า